สำหรับแม่โบแวนด้าจะไม่รู้ไปหมายถึงใครหรือเปล่า
แต่หลายคนก็คาดเดากันไปว่าน่าจะหมายถึงอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัวคนก่อนนั่นเอง

คุณวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อนระอุเพราะว่ามีหลายเรื่องเหลือเกิน เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่าแม่โบเนี่ยโพสต์ ไอ จี ช่วงบ่ายค่ะร่ายยาวถึงใครบางคนบอกว่าขอให้หยุดพฤติกรรมทำร้ายผู้อื่นลับหลังพร้อมกับโพสต์แจ้งเบอร์โทรศัพท์ ค่ะ
รับงานคนใหม่หลายคนก็เลยเดาว่า
ใครบางคนที่แม่โบกล่าวถึงน่าจะหมายถึงอาน้ำอ้อย
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณปอทฤษฎีหรือเปล่า
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐรีบต่อสายตรงหาอาน้ำอ้อยเมื่อวานนี้เลย
อาบอกว่าไม่เชื่อนะว่าที่แม่โบโพสต์เนี่ยจะหมายถึงอา
เพราะว่าอาเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันกับแม่โบ
งานที่ทำด้วยกันล่าสุด สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ทุกอย่างปกติดีนี่แล้วก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงปัญหาอื่น
เพราะว่าตัวเองอยากจะอยู่เงียบมากกว่า
และถึงแม้ว่าแม่โบจะมีคนรับงานคนใหม่
ตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรด้วยค่ะ
น้ำอ้อยตอบมาแบบนี้นะคะแต่หลังจากนั้นค่ะ
แม่โบโพสต์ไอจีต่ออีกรอบนึง
เป็นภาพข้อความบอกว่ายึดมั่นและเชื่อมั่นในความจริง
แม้ว่ามันจะทำให้คนด่าคนว่าก็ตาม
แล้วก็เชื่อมั่นว่าเธอนั้นทำดีที่สุดแล้ว
ขอโทษนะคะถ้าทำให้ใครหลายคนผิดหวังในตัวโบ

โบทำดีที่สุดแล้วและจะมุ่งมั่นเดินหน้าดูแล
คนที่รักและรักโบต่อไปนะฮะ

พร้อมหน้าพร้อมตากันเท่านั้นเองนะฮะ
ขณะเดียวกันที่คนใกล้ชิดแม่โบ

ก็ได้โพสต์ภาพแม่โบกับน้องมะลิ

เราชอบส้มตำปูปลาร้าเหมือนกัน
เราจะอยู่ด้วยกันแทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และที่สำคัญเรารักกันพร้อมที่จะปกป้อง

แท็กของป้าปูบอกว่าทีมแม่โบทีมนี้พูดความจริง
ข้อความยังไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าแฮสแท็กของป้าปูเนี่ย
ทำเอาชาวเน็ตหลายคนก็เดาโยงว่าหมายถึงการให้สัมภาษณ์ของอาน้ำอ้อยหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดอยู่เหมือนกันแล้วก็ตอนนี้มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้าง
รุนแรงเลยทีเดียวนะคะบางคนก็เข้ามาด่าแม่โบ
แต่ในอินสตราแกรมที่เข้ามาด่าแม่โบเนี่ยเป็นอินสตราแกรมที่ไม่มีตัวตน
เป็นอินสตราแกรมที่สร้างปลอมขึ้นมาเข้ามาด่าแม่โบแต่ก็บอกว่านี่ไม่ได้ด่าน้องมะลินะ
ชอบน้องมะลิแต่ไม่ชอบพฤติกรรมของแม่โบก็มีเป็นแตกหลายเสียงอยู่เหมือนกัน
บางคนก็ให้กำลังใจด้วยนะคะเราเองก็ยังไม่รู้ว่าความจริงเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวรออีกสักพักให้แม่โบพร้อมมากกว่านี้ให้อาน้ำอ้อยพร้อมมากกว่านี้
เผื่อจะมีการสัมภาษณ์สัมภาษณ์อะไรมากกว่านี้นะคะ
แฟนในคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของแม่โบเมื่อวานก็มีการจับโยงเหมือนกันนะ คะ ค่ะ
แต่ส่วนมากก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปให้ได้ด้วยดีละกันค่ะ